ติดตามเรื่องของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันหน่อยนะครับ

แต่ว่าตอนนี้สิ่งสำคัญคือศรีสะเกดต้องมีสังกัดก่อนครับ
สังกัดที่ว่าคือสังกัดในต่างแดนเพื่อที่จะประกบคู่แล้วก็จัดชกการแข่งขันในต่างแดนครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกนอกบ้านเพื่อสร้างรายได้ต้องชกต่างประเทศเท่านั้นนะครับ
หรือว่าพวกแอปต่างที่มีคอนเทนต์ให้ได้ดูกันทั้งภาพยนตร์หรือว่าลิขสิทธิ์กีฬานะครับ
ก็ทำการเซ็นสัญญากับทางศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกของเราครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนแรกนะครับที่เราเห็นว่าเซ็นสัญญาเป็นทางการของนักมวยไทยแล้วค่าตัวน่าจะเยอะด้วยครับ
แต่ว่าล่าสุดนี้ครับก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแพลตฟอร์มคือ
คือทำงานร่วมกับทาง สามร้อยหกสิบ โปรโมชั่นนะครับในการดูแลศรีสะเกษ
ในการชกเฉพาะที่อเมริกาเท่านั้นนะครับ
ดังนั้นก็หมายความว่าจะมีอีกหนึ่งโปรโมเตอร์มาร่วมจัดศรีสะเกด
สหรัฐอเมริกาในวันที่ หก เมษายนนี้ลงโปรแกรมแล้วด้วยจะ
รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งจากเม็กซิโกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ก็แน่นอนครับอย่างที่ทราบกันว่าหนีกันไม่พ้น
แต่ศรีสะเกดก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องนะครับเป็นการชกโชว์สามยก
นวพลนครหลวงโปรโมชั่นก็เป็นนักชกรุ่นน้องร่วมค่ายในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้

แต่แน่นอนนะครับต้องดูว่าอนุภาพของโปรโมเตอร์ใหม่นะครับ
ผมเชื่อแบบนั้นแต่ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน